เรื่องนี้กันหน่อยเป็นเรื่องของสามีภรรยาแต่โอ้โหดุเดือดน่ากลัวเหมือนกัน
คือสามีภรรยาเขาอยู่กินกันมาเนี่ยสิบปีมีลูกด้วยกันสามคน
สามีเคยจับได้ว่าภรรยานอกใจเขาเนี่ยสองครั้งแล้ว
ครั้งล่าสุดสงสัยเอ๊ะเงินในบัญชีในบัตรเครดิตมันหายไปไหนหมด
คิดว่าภรรยาต้องนอกใจอีกแน่
เขาพิสูจน์ยังไงรู้ไหมคะครับสำรวจร่างกายภรรยา
เห็นว่ามีรอยจ้ำเต็มตัวแล้วสุดท้ายไปเจอคราบอสุจิ
คงไม่ต้องบอกว่าเจอที่ไหนนะคะ ตำรวจขนาดนั้นเลยสุดท้ายก็คือ ทะเลาะกันนะคะ
ทำร้ายร่างกายกันเลยอะนะคะโอ้โหตำรวจต้องมาเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมคะเลือดอาบ
คือตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกาย

ก็มาเจอฝ่ายหญิงเนี่ยสภาพหน้ายับอย่างนี้เลยค่ะ
เลือดออกที่คางเลือดออกที่จมูก
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องพาไปโรงพยาบาลก่อนแหละเพราะเขาบาดเจ็บใช่ไหมคะ
ได้คุยกับพี่สาวของฝ่ายหญิงที่เป็นคนเจ็บเนี่ยบอกว่า
น้องชายกับน้องสะพ้ายทะเลาะกันเรื่องหึงหวงแบบนี้

คือน้องชายเคยจับได้ว่าฝ่ายหญิงนอกใจ

เค้นไปเค้นมาสุดท้ายเนี่ย
ฝ่ายหญิงวิ่งหนีแล้วก็ลื่นล้มหัวฟาดโต๊ะ
ฝ่ายชายก็บอกโอ้โหผมช้ำใจอะช้ำใจมาก
รักก็รักมากเคยให้อภัยก็แล้ว

แถมเงินหายไปเกือบสองแสนบาท
สังเกตพฤติกรรมมานานจนมั่นใจแล้วว่า
โดนนอกใจอีกแน่
เป็นรอยกัดข้างหลังซ้ายขวานะไปดูได้ครับ

เขาบอกว่าผมบีบผมบอกผมไม่ได้บีบ

ไม่รู้ครับแล้วทีนี้ผมก็เลยจับแก้ผ้าผมบีบ
พอบีบออกมาน้ำไอ้นั่นก็ไหลออกมา
ล่าสุดหลังเกิดเหตุในทีมข่าวโทรไปหาฝ่ายชายอีกรอบหนึ่งนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังแบบเสียงสั่นเลยนะบอก
ผมเลิกกับเขาแล้วครับ ผมไม่ไหวแล้ว
สิบปีที่ผ่านมาผมก็รักเขาให้ใจกับเขามาตลอด
อกใจกับผมสองครั้งผมก็ให้อภัย
มีลูกด้วยกันถึงตั้งสามคน

แล้วที่มันช้ำใจที่สุดคือผมเห็น

มันมีร่องรอยว่าเขาไปมีอะไรกับคนอื่นมา

แล้วก็พี่ของฝ่ายชายซึ่งคือไม่ว่ามันจะเกิดอะไรยังไงขึ้นอะ
คุณก็แก้ปัญหาด้วยความรุนแรงไม่ได้ไง
ตำรวจเขาก็ต้องดำเนินคดีเรื่องการใช้ความรุนแรงอยู่นะฮะ